มาต่อกันที่เรื่องราวคดีความการทะเลาะวิวาทของหลานสาวนางเอกชื่อดังแพทณปภาและคู่กรณีนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็เร่งรีบให้ทั้งสองฝ่ายเข้ามาให้ปากคำโดยเร็วค่ะ
ใช่แล้วค่ะในขณะที่ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเห็นหลานสาวของคุณแพทณปภา
หรือว่าน้องนาฟเนี่ยนะคะเป็นคนเข้าหาคู่กรณีก่อนหรือว่าลงมือก่อนนั่นเอง
ในช่วงนี้เราจะไปติดตามการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของผู้เห็นเหตุการณ์กันค่ะ พี่ก็ว่ามันสามสิบกว่าคนนั่นแหละไหนๆก็คนแต่เราไม่รู้ว่าใครมาเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนไงแต่เราก็เห็นคนเยอะเราไม่รู้หรอกว่า
เป็นคุณแพทย์ เราก็เห็นแต่ว่าใส่เสื้อแดงพอมาดูคลิปแล้วก็รู้คุยคุยคุยกันนั่นแหละเขาก็ จังหวะเราไปเห็นเขานะเขาจับกลุ่มกันอยู่แล้ว พอเราซื้อของเขาเห็นเขาบอกว่ามีเรื่องกันเราก็เลยยืนดู
ก็ยืนดูพอสักพักเขาเดินเข้าไปข้างใน
ล่อกันนุบเลยอะไรทำนองนี้

เราก็ไม่รู้หรอกฝ่ายไหนจังหวะที่เราเห็นแต่เราก็เห็นวินมอเตอร์ไซค์ว่า
น้องน้องแพทย์อะไรหลานสาวเขาน่ะ
นี่เป็นคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์การทะเลาะวิวาสของกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุบริเวณสวนสุขภาพใต้ทางด่วน
ภายในซอยเจริญราชซอยห้าเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีแพทย์ณปภาอยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วย
โดยกล่าวว่าเห็นฝ่ายหลานสาวของแพทย์พุ่งเข้าหาคู่กรณีก่อน
จนเป็นเหตุให้เกิดการตะลุมบอลกันขึ้น
ขณะที่ความคืบหน้าคดีล่าสุด
ได้รับการเปิดเผยจากพันธ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรือง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาน

กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาล

กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ขอผลตรวจร่างกายของคู่กรณีทั้งสอง

คู่กรณีตัวจริงทั้งสองฝ่าย

โดยยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรม

หากเข้าข่ายว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ก็จะดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวในโซเชียลเน็ตเวิร์กพบว่า
นาฟชัทนันหลานสาวของแพทณปภา
ยังคงแชร์ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเหตุทะเลาะวิวาท
รวมถึงโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ครอบครัว
และน้อมรับความผิดพลาดของตนเอง
พร้อมกับโพสต์ภาพให้กำลังใจแพทย์นับประพา

ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย